ที่ศรีราชามีหญิงสาวสามคน
เอาหลักฐานหลักฐานที่ได้เขามีเพียงเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ
เอาเบอร์โทรศัพท์นี้เข้าแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์ผ่านเบอร์นี้แหละ
เข้ามาขอมีเพศสัมพันธ์กลางดึกกับผู้หญิงสามคน
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะคะ

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยเอามาแจ้งความค่ะ
นางสาวสุธนุษย์ชดช้อยอายุสามสิบปี
และนางสาวกันทิมาชัยมนตรีอายุยี่สิบหกปี
และอีกหนึ่งคนนะคะนางสาวทะมนทรผู้ทองอายุยี่สิบห้าปี
เอาหลักฐานอย่างเดียวที่มีและตรงกันทั้งสามคน
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพศรีราชาชนบุรีค่ะ
หลังจากที่นี่แหละค่ะมีคนโทรเข้ามาก่อกวน
กลัวว่าผู้ชายคนนี้นอกจากจะรู้เบอร์แล้วจะรู้ที่อยู่ด้วย
กลัวจะบุกเข้ามาถูกข่มขืนที่บ้านนะคะ
นางสาวสุธนุษย์หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่า
ชายโรคจิตคนนี้ชอบโทรมาตอนกลางคืน
และก็พูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า

เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการปลอมเสียงไม่ให้จำเสียงจริงได้
พอได้เรื่องนี้มานะคะเธอก็บอกว่ามัน

แล้วก็กลัวในช่วงกลางดึกว่าจะมีคนโทรมา
ก็คือให้ช่วยกันตามหาผู้ชายคนนี้นะคะ
แต่ทีนี้มีหญิงสาวคนอื่นที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ที่ถูกผู้ชายคนนี้ใช้เบอร์โทรศัพท์เดียวกันเลย
โทรมาก่อกวนกลางดึกเข้าแจ้งความเหมือนกัน

เบื้องต้นจากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์แล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ตำบล
บางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
และน่าจะได้เบอร์โทรศัพท์ของนางสาวสุธนุษย์
มาจากเฟซบุ๊คเพราะเธอลงเบอร์ไว้

แล้วเหตุการณ์นี้โดนมากี่ลายแล้วยังไงบ้างครับมี

ก็มีน้องตอนแรกหนูไม่รู้ว่าใครโดนเหมือนหนูบ้าง
แต่ว่า คือเราพยายามเก็บข้อมูลอยู่ไงคะพี่ว่าว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้
ทีนี้เห็นน้องโพสต์เฟซบุ๊ก
หนูก็เฮ้ยใช่เบอร์เดียวกันไหมก็เลยไปไปตรวจสอบอะค่ะว่าว่าเบอร์เดียวกันหรือเปล่าปรากฏว่าเออเบอร์เดียวกันพอถามน้องน้องบอกมีมีโดนหลาย

โทรมาตอนดึกดึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วก็แบบว่า
พูดแบบว่า แล้วอ่าฮะ แล้วเราก็แบบว่าเราก็ด่าค่ะเราเราก็ด่าเลยแล้วก็แบบเราก็ให้แฟน
เราพูดคุยอย่างนี้ค่ะมันก็แบบตัดสาย
วางวางสายแล้วเราก็โทรไปอย่างเงี้ย
ก็แบบไม่รับไม่รับเราเนี้ยแต่ก็โทรแบบชอบโทรมารบ
ควรแบบเที่ยงคืน
ตีสองแล้วก็ส่งข้อความฉุกเฉินมาแบบมารบกวนเรา
ตอนนี้ตำรวจสพศรีราชาได้เบอร์โทรศัพท์แล้ว
คาดว่าสองวันน่าจะได้ตัวค่ะ